ทีนี้ลงใต้ไปดูที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยค่ะ
เรื่องเนี่ยเกิดขึ้นเพราะสตอไม่ใช่สตอเบอรี่นะสตอ
สตอที่เป็นผักสตอเป็นผักใช่ไหม

มีการยิงกันตายด้วยนะคะเป็นเหตุการณ์ชายวัยชายวัยหกสิบปีค่ะ
มีปากเสียงกับเพื่อนบ้านเพราะว่าถูกกล่าวหาว่าไปขโมยสตอสุดท้ายแล้ว
อีกฝ่ายหนึ่งชักปืนออกมายิงเลยนะคะเพราะว่าทะเลาะกัน
ตำรวจภูทรไม้เรียงอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบเหตุ
คนยิงกันเสียชีวิตบริเวณหน้าร้านค้าช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
พอไปถึงไปพบศพนายอุทัยสนิทพิมพาพรอายุหกสิบปี
ถูกยิง นอนคว่ำจมกองเลือดอยู่อะค่ะใกล้กันไปพบคนบาดเจ็บหนึ่งคน
ก็คือนางสาวอารยาสุดเสน่ห์อายุสามสิบแปดปีคนนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของสตอนะ
คนนี้ถูกลูกหลงเพราะว่าเธอขับรถผ่านมาพอดี
แล้วก็หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชฉวาง
ล่าสุดอาการเธอปลอดภัยแล้วนะคะ สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายอุทัยเนี่ยถูกกล่าวหาว่าไปขโมยสตอของนายว่า
นายอุทัยเกิดความไม่พอใจค่ะตัดสินใจต้องเคลียร์ใจนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีน้ำเงินทะเบียนขอไข่คอควายขอไข่สองหก
นครศรีธรรมราช ขับไปเลยค่ะไปสอบถามนายว่า
ซึ่งขณะนั้นนายว่ากำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่เลย
หน้าร้านค้าหน้าร้านขายของชำเกิดการโต้เถียงกันค่ะ
สุดท้ายนายว่าชักอาวุธปืนพกยิงใส่นายอุทัยสามนัดซ้อน
เป็นเหตุให้นายอุทัยเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุนะคะ
ส่วนในว่าหลังจากที่ก่อเหตุก็หลบหนีไป
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องติดตามตัวนายว่ามาดำเนินคดีตามกฎหมาย

เดี๋ยวนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดการฆ่ากันตาย

ขโมยต้นไม้ขโมยสตออะไรก็ว่ากันไป